ไปเรื่องของมโนรากันบ้างก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรม

อีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่กำลังจะเลือนหายไป
หน้าตาของเขาการแสดงของเขาเป็นอย่างไร

ไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้แต่ดูแล้วสวยงามค่ะพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะฮะที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์บ้านกือเมงตะบนอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยาลาและที่เห็นไปเมื่อสักครู่บอกเลยไม่ใช่โนรานะแต่นั่นคือการแสดงที่เขาเรียกว่ามะโย่งมะโย่งหรือเมาะโย่งมันจะคล้ายกันในการเรียกนะฮะคุณผู้ชมงั้นไปทำความรู้จัก
มะโย่งด้วยกันเลยสำหรับการแสดงมะโย่งนะฮะถือว่าเป็นศิลปะการร่ายรำที่ผสมผสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวมาลายู
ซึ่งเป็นพิธีกรรมความเชื่อและดนตรีเนี่ย ผสานเข้าด้วยกันมีลีลาคล้ายกับอะไรมโนรา
ผมว่ามันก็เป็นการแสดงอีกหนึ่งแขนงที่แบบมีความคล้ายกันเพราะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
การแสดงมะโย่งเนี่ยจะเริ่มจากการทำพิธีเบิกโรงพิธีเนี่ยเริ่มด้วยผู้แสดงและคนเล่นดนตรีจะเข้ามานั่งล้อมกันเป็นวงกลม
เครื่องดนตรีบันเลงโหมโรงเนี่ย ก็ทำการโหมโรงเสร็จจากเบิกโรงก็จะมีการมีตัวพระตัวนางและพี่เลี้ยงมาทำการแสดงแล้วก็นั่งเป็นแถวครึ่งวงกลม
หันหน้าเข้าหาคนซอและขับร้องคลอกับเสียงซอนั่นเองครับแล้วลุกขึ้นมาเดินร่ายรำพร้อมกับร้องเพลงไปรอบๆเวทีทำนองในเรื่องของการ รำเบิกโรง
หลังจากนั้นตัวละครที่จะทำการแสดงนะก็จะกลับไปนั่งรอบทของตนเองแล้วก็ต้องทำการแสดงอยู่ข้างขอบเวทีคงเหลือแต่ตัวมะโย่งก็คือยืนขับร้องนั่นเอง
แล้วก็เจรจาแนะนำตัวให้ผู้ชมได้ทราบว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรและกำลังจะเริ่มต้นเนื้อเรื่องแบบไหนจากนั้นฮะตัวมะโย่งเนี่ยจะเรียกตัวตลกอันนี้สร้างสีสันตัวตลกเขาเรียกอย่างว่า ตัวเสนา ให้ออกมาพูดในถ้อยคำที่ตลกขบขันตามบท แล้วก็แสดงเรื่อาอืม องนี้จนจบการแสดงไป
ปัจจุบันเนี่ยมะโย่งเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชาวมาลายู นับว่าหาดูหาชมได้ยากแล้วนะลักษณะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆลิเกแบบนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งแขนงก็ว่ากันไปนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยกำลังจะเลือนหายไปแล้วด้วย ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ก็เลยกลับ มาทำการแสดงให้ได้ดูกันอีกครั้งว่า ค่ะ ค่ะ โอ้เหรอค่ะ อืม
เขามีการแสดงในลักษณะแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าทางองค์กรยูเนสโกประกาศรับรองแล้วนะคะ ให้เป็นให้มะโย่งเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปะชั้น เอกทางมุขปาฐะและสมบัติที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ อืม ใช่ไหม โอ้โฮ ยิ่งใหญ่มากๆเลย น่าภูมิใจนะ นี่ไง เออค่ะเอามาให้ดูกันนะได้เรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมความแตกต่างกันด้วย นะคะครับ